สวัสดีครับ กีฬาในช่วงเย็นนะครับ สวัสดีครับ
วันนี้ข่าวสารเรื่องของฟุตบอลนี่
มีเรื่องของการปาดหน้ากันจนช้ำใจกับงานเปิดตัวสโมสร
วันนี้ก็เริ่มมีความชัดเจนแล้วก็เป็นข่าวของทีมที่กำลังจะเตะ
ฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปียนส์ครับในช่วงหัวค่ำนี้ด้วย
ใช่ครับก็คือกองกลางหน้าหล่อจะว่าอย่างนั้นก็ได้
ก็คือชาริลชัปปุยส์ตอนนี้เนี่ยไม่น่าจะผิดพลาดแล้วนะครับ
กับสโมสรต้นสังกัดใหม่นะครับ
ขณะเดียวกันเรื่องราวของการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล

จริงก็ต้องเท้าความมาก่อนอย่างที่ข้าวบอกไปนะครับว่า

เซ็นแน่นอนแล้วก็เซ็นไปเรียบร้อยโดยที่
การเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยยังไม่เกิดขึ้น

แต่เรื่องนี้สุดท้ายทำไมถึงต้องเอากล่าวพูดอีกข้าว
มีแววเหรอชุดใหม่ถ้าสมมุติถ้าชุดใหม่ได้จะไม่เอาเหรอ?
ก็คือมีการยืนยันจากคุณพาทิตสุภพงศ์ครับ
รองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศเนี่ยยืนยันก็คือน่าจะเป็นผู้สื่อข่าวไปสอบถามนี่แหละ

ว่าเป็นสัญญาที่ทำกับทางสมาคมนะครับไม่ได้ทำกับผู้บริหาร

แต่ก็ต้องอยู่ที่ว่าถ้าสมมุติว่าผู้บริหาร
ถ้าเกิดกรณีที่เป็นชุดเดิมก็ไม่มีปัญหาอะไร
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นชุดใหม่ที่ได้มาบริหารงาน
อันนี้เนี่ยก็จะต้องมีการชดใช้ในเรื่องของค่าฉีกสัญญาตามกฎทั้งหมด
เพราะว่าเขามีการเซ็นสัญญาทางสมาคมไปแล้ว
เซ็นสองปีจะคิดดูเขาจ่ายเป็นหลักเท่าไหร่ล่ะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้จริงก็แค่เล่าสู่กันฟังนะครับ

ตอนนั้นก็แยกทางกันไปนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องเซ็นสัญญากับสมาคม
สัญญากับตัวนายกนายกก็ต้องจ่ายเองนะครับ

นี้ก็เลยชัดเจนแล้วว่าอย่างที่ข้าวบอกข่าวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อยู่ต่อแน่นอนผลงานดีไม่ดียังไงก็วัดกันที่เกมในสนามของทีมชาติไทย

ครับผมขณะที่กวินธรรมสัจจานันท์นะครับจากข่าวลือก็มีข่าวลือออกมาเมื่อช่วงเที่ยงเที่ยงที่ผ่านมานี่แหละนะครับ
เพราะว่าเรื่องภารกิจทางด้านของการทหารนะครับก็ต้องกลับไปทำให้ตอนนี้ต้องหานายทวารเร่งด่วนนะครับ
ทำให้กวินธรรมสัจจานันท์เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกคนสำคัญนะครับที่ทางซัปโปโรเนี่ยสนใจที่จะดึงตัวมา
ซึ่งก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่ากวินไปอยู่เบลเยี่ยมเนี่ยหายไปในช่วงปีสองปีหลัง
หลังจากที่มีอาการบาดเจ็บไปแล้วก็แทบจะไม่ได้ลงเฝ้าเสาเลย
เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยว เอาเป็นว่าเปิดไปก่อนนะเพราะว่าหลายที่เขาก็ใช้คำอย่างที่ข้าวบอกเป็นข่าวลือ
แล้วพอดังวาเลิมเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่ได้ไงเพราะว่าเมืองทองเองก็ต้องใช้

แล้วก็มีคนไปบอกว่าถ้าเกิดจะเอาดอกวาเริมไปอยู่ที่ซัปโปโรจะดึงตองกลับมา
นี่ก็เป็นคำตอบแล้วครับว่าเขาซื้อขายขาดกันไปจริงนะครับ
ใช่ครับ แล้วคือจริงๆแหละก็อย่างที่เห็นกันก็คือสัมพันธ์ของสามสโมสรเนี้ยมันจะเห็นได้จากดีลนี้แหละ

ครับเรื่องชับปุ๋ยเป็นยังไงครับข้าว
ชะปุยตอนนี้เนี่ย เตรียมจะย้ายไปเปิดตัวยังอยู่ในกรุงเทพนะครับ
เตรียมจะย้ายไปเปิดตัวกับการท่าเรือแล้วนะครับก็มีข่าวกับหลายทีมจริงๆ
มังกร เขาใช้คำนี้ ประมาณนี้ อ่าก็วนๆเวียนอยู่

ก็คุณแม่บุญยิ่งพูดในงานแถลงข่าว

คือจะใส่หน้ากากแล้วเปิดตัวออกมาเลยครับ

สุดท้ายนะครับหน้ากากอยู่ครับแต่คนไม่ไปครับ
คนก็มาอยู่กับการท่าเรือนี่แหละดูทรงแล้ว
ก็น่าจะไม่น่าพลาดแล้วนะครับ แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยยอมลดค่าเหนื่อยลงมาเกือบครึ่งเลยนะครับ
มีรายงานว่าก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ แสนบาทต่อเดือนนะครับ แต่ก็อันนี้เป็นเพียงตัวเลขกลมๆที่น่าจะเป็นตัวเลือกที่พอที่จะเชื่อถือได้อยู่เหมือนกัน
ครับสิ่งหนึ่งที่แฟนเห็นว่ามันส่งสัญญาณก็คือว่า ชับปุยไปนั่งอยู่ในเกมที่การท่าเรือเล่นกับ
แล้วก็มีนักเตะของการท่าเรือสองคน
โอ้โหกองกลางตอนนี้เนี่ยมานั่งสำรองไม่พอ

โอ้โหกองกลางนี่ทับกันโอ้โหไม่รู้จะกี่คนต่อกี่คนแล้วนะครับ
ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็คงต้องมาลุ้นกันนะครับว่า
สุดท้ายจะเป็นจริงตามที่เราคาดการณ์กันหรือเปล่า

นะครับก็เดี๋ยวเตรียมตัวลุ้นกันต่อเลย
เจอกันอีกครั้งครับระหว่างเชียงรายกับการท่าเรือนะครับ
แล้วเป็นท่าเรือเนี่ยเอาชนะจุดโทษไป สิบสี่ต่อสิบ
คือยิงกันมาราทอนมาก คู่นี้ใช่ไหมที่ที่ผมบอกว่าชับปุยไปนี่แหละ
ดูสนามนี้แหละ ครับ อืม ครับ ใช่นะครับก็เดี๋ยวไม่แน่อาจจะไปอีก เดี๋ยวรอดูเย็นนี้นะครับ เชียงรายเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยตัวผู้เล่นหลัก
หลักยังอยู่ครบนะครับรินเนอร์เอ็นริเก้พิธีวัฒน์สุขจิตธรรมกุลแล้วก็
ชัยวัฒน์บุราณที่โชว์ฟอร์มดีก็ยังอยู่นะครับ แต่ว่าไม่มีเอกนิษฐ์ปัญญานะครับยังไม่หายเจ็บ

แล้วก็มีดาบิดโรเชล่าแล้วก็ธนบูลเกษารัฐ
แล้วก็เฮอร์เบอร์ตี้เฟอร์นันเดสด้วยนะครับ

ก็เหมือนเป็นการตัดริบบิ้นอย่างเป็นทางการให้กับฟุตบอลไทยลีก
จะเปิดฉากในช่วงสัปดาห์หน้านะครับในช่วงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ